สานโพนะฮะออกมาสิบกันยายน
ประชาชนส่วนใหญ่อยากให้คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยเป็นนายก
เพื่อมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้กับประเทศ
คุณหญิงสุดารัฐเห็นโพลแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ขอบคุณค่ะที่ พี่น้องประชาชนได้ให้ความไว้วางใจ ครับ
แต่ก็มันก็คือโพลดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือการบ้านที่เราต้องทำอย่างหนัก
ให้ประชาชนเนี่ยมั่นใจ ว่าเลือกสุดารัตน์เลือกไทยสร้างไทยแล้วเนี่ยบ้านเมืองเดินต่อได้ อืม
ยุติความขัดแย้งได้ มีแนวคิดมีนโยบายที่คิดเป็นและทำได้ ครับ
ไม่ใช่คิดได้แต่ทำไม่เป็นหรือไม่มีคนทำนะคะ
แล้วก็ต้องสร้างความหวัง ให้กับทั้งคนทุกรุ่น โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ว่าประเทศนี้ยังมีโอกาสมีความหวังนะคะ ครับ
คุณหญิงชนะรัฐจะคือแคนดิเดตนายกของไทยสร้างไทยแน่
ก็เห็น ก็อย่างนี้ค่ะก็คงคงณตอนนี้เนี่ยก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคนะคะครับ
ที่เป็นกรรมการก็จะเสนอ คณะกรรมการให้พิจารณาในเวลาที่เหมาะสม
ก็มีการพูดอย่างนั้นว่าพร้อมรับไหม
เราก็ต้องเราก็วันนี้ที่บอกว่าการสร้างพรรคเนี่ย พี่ทำให้ไม่ทำเอานะคะ ครับ
แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้พี่ในเบื้องต้นที่ว่าการทำพรรคใหม่คนยังไม่รู้จัก
พี่ก็อาจจะต้องยอมลำเชิดอยู่หน้า กองยาวก่อน

แต่พี่ตั้งใจค่ะอยากที่จะให้คนใหม่ๆเข้ามารับช่วงคนที่เขามีความสามารถมากกว่าเรา
พี่ทำแค่ทำหน้าที่แค่เป็นเสาเข็มหรือฐานรากเท่านั้นเอง

ถ้าพี่เป็นนายกนะคะ พี่ก็จะขอเป็นแค่สมัยเดียว

วันนี้พี่มีเป้าประสงค์ว่าพี่อยากจะสร้างสถาบันการเมืองเพื่อประชาชนจริงๆทำเพื่อประชาชน
พี่คิดว่าวันนี้คนใหม่ๆเนี่ยมีความสามารถเยอะ
พี่พร้อมที่จะส่งมอบพรรคให้กับคนรุ่นใหม่
พี่พร้อมที่จะส่งมอบประเทศให้กับคนรุ่นใหม่
แต่เราแน่นอนตอนที่ก่อสร้างตึกเนี่ย ยากที่สุดคือการตอกเสาเข็มการต้องไปลุยโคลน
พี่อาสาเอา ประสบการณ์สามสิบกว่าปีของพี่เนี่ยมาเป็นคนลุยโคลนเอง
แต่ลำนูนเขาก็ให้เป็นนายกได้รวมกันไม่เกินแปดปีเลยนะ

พอเราควรจะให้โอกาสคนใหม่ๆเขาทำนะคะ
แต่ตอนนี้เอาล่ะเนื่องจากเราเป็นพรรคใหม่
มันอาจจะยังไม่มีใครรู้จักชื่อไทยสร้างไทยเ ห็นหน้าสุดารัตน์เออ
เอาสุดารัตน์ก็ลำหน้ากองยาวให้ก่อน
แต่มันต้องมีสเต็ปนะคุณหญิงสุดารัฐ อ่า ใช่

มันต้องได้สส ยี่สิบห้า คนก่อน ต้องมีสสในสภาห้าเปอร์เซ็นต์

ไทยสร้างไทย คิดว่าจะได้สอสอเท่าไหร่ในการเลือกตั้งครั้ง ถูกต้อง

ต้องพยายามที่จะ พี่บอกเราว่าพี่มาสร้างพรรคเนี่ย

เห็นคนอื่นปลาใสเนี่ยต้องกวาดทั้งจังหวัด
ต้องอย่างนู้นต้องอย่างนี้ตั้งเป้าเท่านู้นเท่านี้

ไม่ดูสปีดพี่วันที่เก้า
พี่จะพูดเลยว่าวันนี้พี่มาทำเนี่ย
เราต้องมีอุดมการณ์เดียวกันนะคนของไทยสร้างไทยอืม
ว่าเรามาร่วมกันวันนี้ร่วมกันเพื่อที่จะทำงานหนัก
ในการเปลี่ยนแปลงประเทศให้กับประชาชน
ถ้าเห็นด้วยมาร่วมกันทำและพิสูจน์ตัวเองเหมือนกับทำข้อสอบเนี่ย
เร่งทำข้อสอบของตัวเองให้ได้ดีที่สุด
ถ้าประชาชนเห็นว่าเลือกสุดารัตน์และไทยสร้างไทย
ประเทศเดินต่อได้แน่ เศรษฐกิจดีขึ้นแน่ กระเป๋าตุงแน่นะคะอืม
คุณภาพชีวิตดีขึ้นแน่นะโอกาสของเขาได้รับ ความทัดเทียมลดความเหลื่อมล้ำได้

ตั้งเป้าอยู่ที่ไหนเป็นหลักกรุงเทพต่างจังหวัดอีสานหรือที่ไหน
ถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นลูกอีสาน นะคะ คนครับ
แล้วก็ใกล้ชิดกับคนอีสานและใกล้ชิดกับคนกรุงเทพ

ดังนั้นเนี่ย อีสานโพลอาจจะออกมาว่า ลูกอีสาน ถูกไหมคะครับ
เพราะ พี่คิดว่าโดยโดย ลักษณะนิสัยพี่สามสิบปีคุณภาคภูมิทำข่าวมา
คุณภาคภูมิจะเห็นว่ามีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งพี่อยู่กับประชาชน

ดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันคือความผูกพันความใกล้ชิด
น้อยคนที่พี่ว่า คนเนี่ยจะมาวิ่งมาหาเรามากอดมาร้องไห้ กับเราเนี่ย ครับ
เขาต้องต้องเชื่อใจเรา ต้องฝากความหวังไว้กับเรา
เพราะฉะนั้นพี่แบกรับความทุกข์ของประชาชนทั้งประเทศไว้

ฐานเสียงถึงแม้ว่าจะจะอาจจะคุ้นเคยมากหน่อยทางภาคอีสานภาคเหนือหรือกรุงเทพ
แต่ถึงเวลาเราต้องทำงานให้กับประชาชนทั้งประเทศนะคะ
โจทย์ของนโยบายคือต้อง ตอบทั้งประเทศ
แล้ววันนี้เนี่ยยิ่งลงพื้นที่มากเท่าไหร่
พี่มีความรู้สึกว่าพี่ซึมซับความทุกข์ของประชาชนมาแบกไว้บนบ่า เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐ